คุณผู้ชมคะต่อกันที่ข่าวนี้บ้างนะคะ เกี่ยวกับสัญญานักแสดงสัญญาดาราเนี่ยแหละ
คือเรื่องอยู่ว่าคือนิกคุณาทิพย์เนี่ยกับทนายตั้มเขาออกมาประกาศแล้วว่า
คุณนิกเนี่ยนะเป็นนักแสดงอิสระแต่ว่าฝั่งพี่พศบอกว่าเฮ้ยคิดไปเองเปล่า
แบบนี้เลยนะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมโดยใช้เหตุผลว่าเป็นเพราะพี่พศเนี่ย
ไม่จ่ายค่าตัวตอนเดินสายโปรโมทภาพยนตร์ซึ่งไม่เป็นไปตามข้อสัญญานะคะ
จึงเข้าข่ายเป็นการยกเลิกสัญญาค่ะล่าสุดทางพี่พศนะก็ได้ออกมายืนยันว่า
จ่ายค่าตัวไปหมดแล้วถ้าจะฉีกสัญญากันจริงให้เอาเงินมาทำให้ถูกต้องตามขั้นตอน
ไม่ใช่มาใช้วิธีคิดเองอะไรเองแบบนี้ไปฟังเสียงค่ะ
ไม่เคยเบี้ยวค่าตัวใครไม่เคยโกงค่าตัวใครจ่ายหมดก่อนหนังหนังถ่ายด้วยซ้ำนี่เปิดกล้องวันแรกก็จ่ายหมดทุกคนแล้วสัญญามันไม่ได้อยู่ๆก็ใครจะยกเลิกก็ยกเลิกได้นะเพราะว่าพี่กว่าพี่จะสร้างเขามาได้วันนี้พี่ก็ต้องใช้เงินเป็นสิบล้านนะถ้าคิดจะเอาสัญญาคืนเหมือนที่เป็นข่าวคนนู้นจะเอาสัญญาคนนู้นเขาก็มีการจ่ายตังกันในกรณีดาราที่เป็นข่าวว่าจะเอาสัญญาคือฉีกสัญญาเขาเขาเรียกว่าค่าฉีกสัญญาก็ต้องจ่ายค่าฉีกสัญญามา
ในสัญญามันก็มีครบทุกข้อว่า อย่าทำเราห้ามทำบริษัทเสียหายห้ามทำเราเสียหายห้ามมาว่าเราห้ามผิดสัญญาหมดทุกข้อถ้าจะเอาเรื่องจริงๆอะครับ
สัญญายังอยู่เหมือนเดิมยังไม่ยังไม่หมดทั้งหมดห้าปีไปแล้วอะ ก็โอเคเลยหมดสัญญาเข้าใจไหมคะ
ปีตอนนี้เหลืออีกสามปีไงก็ สองสาม ล้านนะครับเพราะเจ้าอื่นก็ สองสาม ล้านเหมือนกัน
คือเรื่องนี้นะทั้งคุณนิกแล้วก็คุณพศเนี่ยต่างฝ่ายก็ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยถูกต้อง
คุณพศก็ยืนยันว่าเขาจ่ายค่าตัวเต็มไม่เคยทำผิดสัญญาส่วนคุณนิกเองก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้รับเงิน
ทั้งสองฝ่ายมีทนายและให้ทนายเนี่ยออกมาพูดด้วยนะเออเดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกัน
ทำอย่างนี้ได้ยังไงไม่รู้ล่ะ เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะคะคุณ ผู้ชม จ้ะ นะคะ อา